เราจะมาดู สิบ อันดับทั้งหมดของปัญหาใหญ่ที่คนกรุง
อยากให้ผู้ว่าแก้มากที่สุดครับ

อันดับห้าระบบขนส่งสาธารณะแพง
ส่วนไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับมาเป็นอันดับ

ขยะนี่อันดับแปดนะฮะ
อันดับเก้าระบบสาธารณสุขอ่อนแอ
และพื้นที่สาธารณะเห็นแล้วอันดับ สิบ นะครับ

ใครก็ตามที่ได้ทำหน้าที่นี้
ฝากสิบข้อนี้เอาไว้หน่อยนะครับ
นโยบายที่คุณอยากทำก็ส่วนหนึ่ง
แต่ที่คนกรุงเทพอยากให้แก้มากที่สุดนะฮะ
จากการสำรวจของไทยรัฐโพลอยู่บนกระดานนี้แล้วนะครับ